สวัสดีค่ะ ข่าว สด สวัสดีครับคุณผู้ชม ข่าวใส่ไข่ ใหม่ อืม ให้เยอะ
ไม่ได้หวีผมเลยอะ อืมมันเป็นสไตล์โอป้า ไม่ได้ไม่
ยังไม่ได้หวีเลยเมื่อกี้กำลังยืนเมาส์กันอยู่ เมาส์อยู่เรื่องเมาส์เยอะ
นะวันหนึ่งคุณแม่จะโดน โอ้โหฉันกลัวจะตายฉันสงบปาก
สงบคำอะเธอ กลัวนะกลัว เมื่อวานคุณเอาเอารูปภาพ
ผมไปออกรายการนะ ผมเห็น คุณผมเห็น เธอจะจับใช่ไหมอะฉันกลัวฉัน ไหว้
ไม่ต้องระวังวันหนึ่งไม่จะกลายโดนนะ ไม่ว่าจะโดนนะวันหนึ่ง อะไรนะ โอ้ทุกวันนี้กูยังไม่โดนอีกเหรอทุกวันนี้ฉันมีที่ยืนในสังคมนี่ก็ดีแล้วบุญญาการของฉันแล้วทำกับกัญชัยเนี่ย
คือค่าตัวมันก็ต้องขึ้นทุกเดือนอะไม่เห็นเหรอท่านก็จะขึ้นค่าตัวกันทุกเดือนเหรอ
นี่หลายคนถามเยอะจริงคือตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขาก็อยากรู้จากปากของคุณพี่อะนะคะ
ของคุณพี่หนุ่มเนี่ยว่าเรื่องมันเป็นมายังไงทำไมอยู่ดี
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังเดี๋ยวเขารบทรงชาติเสร็จเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง

วิวัฒนาการการทำทีวีเขาบอกต้องขนาดนั้นแล้วเหรอ
มันมีเหตุพี่หนุ่มเขาบอกแล้วว่ามันมีเหตุผลว่าทำไม
เก็บขนมไหมปังเนี่ยขนมปังเนี่ย ขนมปังเขามา tie-in หรืออะไรเธอ ไม่ใช่ลืม

เดี๋ยวเล่าเรื่องของหนุ่มอิสราเอลที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทย
แล้วมีการหนีการกักตัวไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ปรากฏว่าเขาก็ไปพัทยาเอ่ยไปสมุยเอ่ยไปชุมพรเอ่ย
ผลออกมาตั้งแต่ตอนแรกนี่คือว่าเขาติดโควิดนะคะ
ล่าสุดนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากกรณีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเนี่ย
มีการหลบหนีออกจากระบบ โดยไม่รอผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
ต่อมาโรงพยาบาลสมุยเขามีการเก็บตัวอย่างตรวจแล็บสองแห่งค่ะ
ผลออกมาเป็นลบเมื่อวานที่เรามีการพูดกันไปนะคะ
บอกว่าไปที่สมุยปุ๊บ แล้วเขาเองเนี่ยเขาก็ไปตรวจแล็บที่สมุยหนึ่งครั้งนะคะ
ปรากฏผลออกมาเป็นลบพอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เขามอบตัวแล้ว
พาไปตรวจอีกครั้งหนึ่งผลออกมาก็เป็นลบอีกอะค่ะ
คนก็สับสนแล้วเอ๊ะมันเกิดยังไง
กับโรงพยาบาลคู่สัญญาที่กรุงเทพเนี่ยค่ะเก็บตัวอย่างส่งผลไปตรวจ

คุณหมอก็เลยบอกว่าตามเกณฑ์เนี่ยเขาก็มีการสุ่มหาสายพันธุ์ด้วยนะคะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งไปตรวจค่ะสิบแปดธันวาคม
โดยวิธีการตรวจเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเป็นเชื้อโอมิครอน

หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตรวจรหัสพันธุกรรมทั้งตัวโดยเป็นการเพิ่มจำนวนเชื้อสามสิบวงรอบ
หมายถึงว่ายังจะหมุนเนี่ยใช้แบบรอบทั้งหมดสามสิบวงรอบอะค่ะก็ยืนยัน
เมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคม บอกว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอนเช่นกันนะคะ
จากนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลรายนี้อย่างที่บอกไปหายไปอะค่ะ
แล้วก็ไปโผล่ที่ เกาะสมุยโรงพยาบาลสมุยก็เลยส่งตรวจ
ซึ่งตามปกติเนี่ยค่ะหากคนที่มีเชื้อมากเนี่ยนะคะ
เขาจะปั่นเชื้อเพียงไม่กี่รอบก็สามารถตรวจเจอแล้ว
กรณีของนักท่องเที่ยวคนนี้เขาปั่นถึงสามสิบวงรอบอะค่ะ
ยิ่งพอไปถึงสมุยอีกสองถึงสามวันเนี่ยเชื้อมันลดน้อยเหลือน้อยลง

ดังนั้นท่านบอกว่าค่อนข้าง

เสียงอะไรรู้ไหมเสียงสล็อต
ไอ้บ้าเสียงลายเด้งเว้ย

เล่นออกอากาศเดี๋ยวนี้มันวิวัฒนาการไปไกลอย่างนี้เลยเหรอ

ไม่คุณบอกกันเสียงมัน ได้ยิน นี่คือเสียงอะไร

มันคือเสียงไลน์ที่ปิดไลน์เอาไว้

มันเลยพอเปิดทีนึงมันเด้งตุ๊ด วัน ดึงดึงดึงดึงดึง

ลอยมาข้างบอกว่าวันหนึ่งคุณแม่จะเป็นคุณนายดาว
ก็ใช่ไงยิ่งกว่าดาวทุกวันนี้ฉันเป็นอยู่แล้ว คุณไอ้ดาวเนี่ยเล็ก
กำลังอ่านข่าวอยู่แล้วคุณไปเปิดเสียงอย่างนี้มันเป็นการไปรบกวน อีหนุ่ม
ในขณะที่รถเมย์อ่านข่าวโถยามหิตผิดมนุษย์มนา
วันนี้ใช้วิธีถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วยนะ ในระหว่างที่รถเมย์อ่านข่าวนี่เอ้า
นี่ระหว่างรถเมย์อ่านข่าว ถ่ายตอนไหนวะเนี่ย
ว่าพิธีกรดีเด่นที่รับรางวัลมาน่ะใครควรจะได้ เออ ยี่สิบสองธันวาคม บอกว่าเป็นสายพันธุ์ ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ

คือการที่แบบเขาตัดภาพไปที่รถเมย

ฉันก็บอกว่าเออเขาห้ามรีแล็กข่าวอะ

แต่นี่ไงเธอสิ่งที่เป็นอย่างนี้
หันมาเห็น ตอนหลังเมื่อ กี้นี้นะ เร็วมาก ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยอะโอ้ ยหนุ่ม โอ้โห โหย ฉันน่ะทุกวันนี้ก่อนจะออกจากบ้านนี่ไหว้พระนะเผากระดาษเอ้ยขอให้รอดแคล้วคลาดปลอดภัยแคล้วคลาดออกภัย
สีพึ่งเนี่ยสีจนไม่รู้จะสียังไงแล้วณเมตตาโมกรุณาเมตตากูรักกูหลงกู
จะได้ไม่โดน ไม่แต่กับพิธีกรคนอื่นฉันไม่เป็นไง มูทุกวันเลยนะมูหนักเลยนะ
เมตตาอย่าทำร้ายกูตรงปลดปล่อยกูอย่างนี้นะ

ไม่เอาอย่างนี้สรุปเลยนะคะคือนักท่องเที่ยวรายนี้ปรากฏผลออกมาเป็นลบ
แต่คือเขายังมีความผิดตามพรกพรบโรคติดต่ออยู่นั่นเอง
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะยังไงก็ต้องแบบไปกลับไปที่สน.ทองหล่อ
แล้วคุณก็ต้องไปชี้แจงเรื่องนี้แล้วก็ทำตามกฎหมายของประเทศไทยเรานะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาไปถามว่ากรณีการตรวจเจอเชื้อ
จากวงปั่นรอบสูงที่บอกว่าใช้สามสิบรอบเนี่ยค่ะ
แปลว่าเอ๊ะ เขาเนี่ยเพิ่งเริ่มติดเชื้อหรือว่าเป็นเพราะขาลง

ขาลงหมายถึงว่าคือตอนเข้ามาเขาตรวจอะ
ดันติดถูกไหมคะดังนั้นในระยะเวลาตั้งแต่สิบเจ็ดไปจนถึงยี่สิบสองเนี่ย
เอ๊ะมันหายไปแล้วมาตรวจเจอตรงนี้มันเป็นช่วงพีคแล้วหายแล้วหรือเปล่า

ทางทางฝั่งของคุณหมอเขาบอกมาแล้วบอกว่าครั้งแรกเลยเนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยเขาได้มีการส่งไปตรวจว่าเป็นสายพันธุ์อะไร
แล้วก็ไปเจอว่าเป็นโอมิครอนพอเสร็จแล้วชายคนนี้ก็คือหนีออกไป
พอหนีออกไปเสร็จเขาก็ตามหากันจนกระทั่งไปตามเจอ
พอตามเจอเสร็จปุ๊บเขาก็ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลที่สมุยสองแห่ง
สองแห่งนี้ไม่เจอ คือผลเนี่ยเป็นลบเลย อืม
ทีนี้เขาก็เลยสงสัยว่าไอ้ช่วงเวลาที่เขาหายไปเนี่ย
แล้วตอนนี้ที่ไปตรวจเจอแล้วมันเป็นลบเนี่ย
มันน่าจะเกิดจากการที่เชื้อมันเริ่มน้อยลงไปแล้ว
หรือว่ากำลังจะใกล้ที่จะหาย
แล้วอ่าแต่ว่าไอ้ที่ว่าเป็นเป็นมาก่อนแล้วเพราะเจอไปแล้ว
แต่อันนี้ทำให้เราสบายใจอย่างนี้ไหมว่า
มันอาจจะไม่แรงอย่างตอนแรกหรือเปล่า

แต่เขาก็มีคนเขาก็มีคนพูดว่ามันเป็นอย่างนั้น
อันนี้ก็คือถ้าสมมุติเราเราคิดในแง่บวก
เป็นคนมองโลกในแง่ดีอะ

ระยะเวลาไปประมาณสักห้าวัน

คือตอนแรกเนี่ยคือคนก็กังวลแล้วแหละ

มันติดเชื้อง่ายมันกระจายเชื้อเร็ว

อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าเชื้อในช่วงนั้นคือมันน้อยลง

ซึ่งเราจะที่เขาบอกว่าวันนี้ออยสหรัฐเขารับรองแล้วว่า

ก็คือให้กินก่อนในช่วงที่เป็นห้าวันแรก
ใช่ค่ะคือถ้าสมมุติว่าพบว่ามีอาการปั๊บเนี่ยให้ทานยาตัวนี้เลยห้าวัน

เพื่อที่ใช้รักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้ากรณีฉุกเฉิน
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นยาต้านไวรัสโควิดสิบเก้าชนิดเม็ด
ตัวแรกนะคะที่สามารถทานเองที่บ้านได้ด้วย
คือคุณหมอจะสั่งยาแล้วก็ไปทานเองที่บ้าน
โดยกลุ่มที่เขาจะให้ยาตัวนี้ได้คืออายุสิบสองปีขึ้นไปนะคะ

มันสามารถที่จะลดอัตราการเสียชีวิต
รวมไปถึงการเข้าโรงพยาบาลได้ถึง แปดสิบ

แต่เธอเกิดมาหล่อหน้าตามันอาจจะดึงดูด
แต่เขาบอกว่าไอ้คนหล่อเนี่ยน่ากลัว

อันนี้คือในทวิตเตอร์เขาส่งมา
บอกดูสายตาแม่มดดำที่มอง

อำมหิต เล็บดำอีกแล้ว มึงก็ซูมกูจังเลย เออดูสิ

คือตอนนี้มีใครพลาดอะไรไม่ได้เลยนะคะ

เผลอแป๊บนึงนี่แคปรูปเลยทันทีนะ โอ้โหดู เออถ่ายไว้เฉยเลยเนี่ย
สิ ไม่มีใครยอมใครจริง เวลาเธอเอารูปฉันอุบัติอุบัติออกมา
เราได้เข้าดาวไหมเนี่ยไม่ได้เขาไม่มีการจัดเขาดาวนเขายกเลิก
ของกรุงเทพกรุงเทพของกรุงเทพแต่ละจังหวัดจะเป็นคนพิจารณา
ใช่ค่ะปกติแล้วจริงเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นผลของผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่จะเป็นคนตัดสินใจเรื่องของมาตรการต่างในแต่ละจังหวัด
แต่ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพนะคะเขามีการกล่าวถึงกรณีเรื่องของการจัดงานปีใหม่แล้วก็สวดมนต์ข้ามปีในที่ประชุมสบคชุดเล็ก
เขามีแนวทางปฏิบัติสำหรับการจัดงานปีใหม่ในกรุงเทพอะค่ะก็แต่บอกว่ายกเลิกการจัดงานขึ้นปีใหม่ดีกว่าแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีที่ทางกรุงเทพน่ะเป็นเจ้าภาพค่ะ
สำหรับภาคเอกชนล่ะที่เขาจะจัดงานทางกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าขอความร่วมมือให้งดนะคะ
ทางรัฐบาลในกำหนดออกมาแล้วก็ต้องมีจุดกักตัวหากตรวจแล้วพบผู้ติดเชื้อ
เป็นสองจุดใหญ่ที่ได้รับอนุญาตจากทางกรุงเทพมหานครนะคะให้มีการจัดงานเขาดาวน์ไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยทางกรุงเทพก็บอกว่าขอความร่วมมือให้งดการจัดงานค่ะ
แต่หากไม่สามารถงดได้จริงเนี่ย
คุณก็ต้องเพิ่มมาตรการอย่างเคร่งครัด
เป็นแบบนั้นนะคะตอนนี้

ชอบดาราจังเลยสันประชากรบอกแม่แม่เออ
หนูไปไหว้พระกับแม่มากลับมาหนูมีงานเขาดาว

เนี่ยตั้งแต่เป็นดารามาไม่เคยมีคนติดต่องานเข้าดาวน์เลย

ปินตึกเจมแม่เตรียมรับงานกันยิ่งกว่า
เพราะจริงของที่กรุงเทพมหานคร
น่าจะมีศิลปินดาราหลายคนนะที่ติดต่อไปขึ้นเนี่ย

เอาละค่ะถึงเวลาที่คุณหนุ่มกัญชัยจะต้องเปิดใจเรื่องของที่ตำรวจไปจับคุณดาว ที่หน้ารายการ
หลังจากเสร็จรายการโหนกระแสของคุณพี่ยังไงคะ

เพราะว่าเดี๋ยวฉันไม่เกี่ยวข้อง แม่

คือก็เมื่อวานเนี้ยก็คือ
เธอก็เป็นคุณนายคนหนึ่งแหละที่ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอเองเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับสอส นครศรีกับสสท่านหนึ่ง
ซึ่งตอนหลังเธอก็บอกเธอแบบแยกย้ายกันไปแล้วอะไรอย่าง เงี้ยนะครับ อืม
ปรากฏว่าคุณดาวเองเนี่ยคุณนายดาวคนนี้นะครับคือเธอมีเรื่องราวของผู้เสียหายที่ไปร้อง
บอกว่าคุณในดาวคนนี้ไปหลอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีของไปหลอกให้ซื้อรถบ้างนะฮะ
ไปหลอกให้เอาที่ไปจำนองบ้าง
ไปหลอกว่า จะทำ จะทำกังหันลมกังหันลม สบู่จะเข้าวสันใช่ไหม
เสร็จปุ๊บเนี่ยบอกว่าให้เอาเงินมานะแล้วเดี๋ยวจะไปวิ่งผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ก็คือ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา

วันนี้ได้ลองคุยกับคุณธรรมาก็คือเวลาจำได้ไหมก่อนหน้านี้เรามีเลือกตั้งซ่อมที่นคร
เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าคือก็มักจะไปบอกกับคนอื่น
ว่าผู้ใหญ่เหล่านี้เป็นคนวิ่งงานให้
คือถ้าเกิดเอาเงินมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปจัดการไปแบ่งกันแล้วก็จะมีการแบบ
ให้ทำเป็นเหมือนกับสัมปทาน

กังหันผลิต ไฟฟ้า อะส่วนอีกคนนึงก็บอกว่า

ไอ้วสัน อืมก็คือคนที่โดน

คือเขาทำธุรกิจ เขาทำธุรกิจอะแล้วเหมือนแบบตอนแรกรู้สึกเขาจะโดนไปหมดเกือบแปดแสนเจ็ดแสน โดนหลายดอก
เขาโดนหลายดอกมากเขาโดนเรื่องเขาโดนเรื่องสบู่ไม่พอเขาไปโดนเรื่องรถอีก

เพราะเขาจะซื้อรถนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปโดนแบบหลอกอะไรอย่างเงี้ย

ที่ดินคุณนายนี่คือยังไงรู้ไหมคุณหนุ่ม

นี่งานโนราเวียงกลางแกะอะไร
นางบอกนางจะไปเป็นสปอนเซอร์เขาก็เลยไปสะกิดไงเธอว่า
นี่สิบแปดมงกุฎนะนี่สิบแปดมงกุฎนะ
ถูกต้องทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการไปแจ้งความ
มีจริงจริงแล้วมีหมายจับเนี่ย สองที่ ที่หนึ่งเนี่ย อืม
เคยโดนไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ประกันตัวออกมา
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นของทางสพนคร ราชศรีมา
ศรีธรรมราช อ่าโทษนะฮะศรีธรรมราช อืม

ไอ้ประเด็นที่ที่มันเกิดขึ้นในรายการผมเนี่ย
มันมีสาเหตุที่มาที่ไปแบบนี้
คือผมได้ฟังรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่ง

ซึ่ง ผมได้มีโอกาสให้ทีมงานโทรไปคุยกับทางคุณไดดาวคนนี้

บอกเธออยากมาเธออยากมาเจอผม อ่าคือตอนนั้นได้คุยกันเนี่ยประมาณสักเย็นแล้วล่ะ อืม
พอตกกลางคืนนะฮะก็รายการทีวีก็บอกว่าในรายการข่าวรายการก็บอกว่า
โดนหมายจับผมก็งงว่าอ้าว มีหมายจับแล้วทำไมถึงจะมารายการเราได้วะ อืม

ก็ให้ทีมงานโทรไปถามใหม่ว่าให้ไปถามดีว่ามีหมายจับเปล่า อืม
ไม่มี เขาบอกเขาไม่มีหมายจับ เขาก็ยืนยันว่าเขายังไปที่เอ่
สพอยู่เลยตำรวจก็ไม่เห็นจะจับเขา ทั้งที่มีหมายจับก่อนหน้านั้นแล้วนะ
แต่ตำรวจไม่จับเขา อะเขาเขาบอกมาอย่างนี้เราก็โอเค ค่ะ
ก็ซื้อตรงซื้อตัวอะไรให้เขาเขาก็บินมา อ่า นางมาจากใต้ใช่ไหม
บินมาบินมาบินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้เสียหายก็มาด้วย
ต่างคนต่างมากันแยกย้ายกันมาก็มาเจอกันที่ช่อง
เสร็จก็ขึ้นเวที พอขึ้นเวทีไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอืม
คุณนุ่นเมื่อกี้เนี้ย ผู้เสียหายหนึ่งในนั้นน่ะ ผู้เสียหาย
นี่เขาโดนเป็นล้านนะ เขาโดนเป็นล้านเขาโดนนอกจากเงินแล้วจะมีเรื่องของที่ดินด้วยเป็นล้านเหรอ
เนี่ยอมหิตถึงขนาดไปโกงที่ดินเขาขอใช้คำนี้

คือเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่า

ใช่ผมก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็กดโทรศัพท์หาทีมงาน

แล้วทางทนายภัยศาลเนี่ย
แกก็ติดต่อไปที่ทางฝั่งของตำรวจทางฝั่งนู้น
ที่ทางทางนครผมไม่แน่ใจนะ
แล้วก็บอกว่าจริงต้องการตัวอยู่เปล่า

ร็จปุ๊บผมก็เอ๊ะเอาไงดีวะก็คือเป็นแบบ

เสร็จปรากฏว่าทางตำรวจเขาก็ดูทีวีอยู่ เออ อืม

ทีมงานก็ส่งไลน์มาหาผมว่า

คือคือที่ผมพูดไปแบบนี้มันมีสาเหตุนะ

หรือในข่าวที่ช่องที่พี่อ่านอยู่พี่ก็เคยพูดว่า

เวลาคนนี้เนี่ยนะเขามีหมายจับอยู่นะ
ชมเห็นที่ไหนชายคนนี้นะหรือหญิงคนนี้นะ คุณต้องแจ้งตำรวจเลยนะครับหรือจะติดต่อไปที่ช่องสามก็ได้หรือจะติดต่อที่ไหนก็ได้เรียกหนึ่งก็หนึ่งคุณนี่เขามีหมายจับนะเขาเป็นคนที่เอ่อเอ่อต้อง ทางทางตำรวจต้องการตัวอยู่ นี่มีคำความผิดอยู่ต้องมีหมายจับต้องบอกนะมีความผิดอยู่ อืม

แล้ววันหนึ่งที่พี่กำลังนั่งสัมภาษณ์
แล้วคนที่มีหมายจับนั่งอยู่ข้างพี่อย่างเงี้ย

อืมก็ในฐานะพลเมืองคนหนึ่งอะ

พี่พูดอยู่ตลอดเวลา

คนนั้นโดนหมายจับพี่บอกอ่าใครพบเห็นชายคนนี้นะครับ
ทีมงานบอกพี่หนุ่มเอาตกลงตำรวจก็ยังไงแล้วผมไม่ต้อง ก็ต้องมาก็ต้องมาสิ มาเลยอะไรเงี้ย ไม่ได้ อ่า ไม่ต้องมา พอบอกปั๊บหลังจบรายการคือเขามารออยู่แล้ว เนี่ย ตามที่เราเห็น เขาก็มารอเลย ทีมงานก็ ส่ง เข้าเข้ามาในหูเลยก็คือพูดในหูเลย
ปกติจะมีแบบว่า จะมีหูฟังอยู่ผมก็จะรู้รายละเอียดทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ นั่นแหละ ก็ผมก็เลยบอกว่าโอเคผมก็เลยบอกว่าโอเคตอนนี้ตำรวจมาแล้วนะ
ผมก็เลยอ่านหมายก็ฟังว่าเออมีแบบนี้มีหมายจับอย่างนี้นะตำรวจก็จะรออยู่ข้างหน้านะครับ
ออกไปก็เนี่ยหลังจากนี้ก็เป็นแบบเนี้ย ก็เป็นตามภาพที่เราเห็นภาพพี่หนุ่มยืนอยู่ข้างหลัง
อ่า ยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนี้ตอนที่ตำรวจแบบว่าชี้แจงคำที่เป็นอยู่ในหมาย อืม
เป็นภาพแบบว่าพี่หนุ่มยังอยู่ข้างหลังหลายคนบอกโอ้โห ใจร้ายไปหรือเปล่า
ช็อตนั้นน่ะแหละแบบโอ้โหคุณพี่ เออ อมหิตเนี่ย
นั้นมันดูโผล่ จ่าพิชิตไงจ่าพิชิตเอาไปลงไง
ว่า บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ภาพข้างขวาที่กอดอกนี่คุณ
ฉันอยู่ในเหตุการณ์เธออันนี้ฉันรู้จักกับเธอเนอะ พี่มดไปด้วยเหรอ?
ไอ้ภาพนั้นไม่ใช่ผม ไอ้ภาพซ้ายมือมันไม่ใช่ภาพที่เขาเอามาลงนะ ตีสิบตีสิบ
ไอ้ภาพซ้ายมือนะผมจะต้องยืนกอดอกนะที่เขาบอกว่า

น้ำไอ้น้ำออกผิดเดี๋ยวเอ้ยเชยอีกแล้วไอ้น้ำ
ไอ้น้ำไอ้น้ำพลาดอีกแล้วไอ้น้ำพลาดอีกแล้วตลอด
คือเรียกชื่อน้ำบ่อยหลายคนอยากรู้ว่าน้ำคือใครเลยนะ
เดี๋ยวหลังจะถ่ายรูปมาให้ดู โชว์นะโชว์
ผมยืนกอดอกอยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็เขียนว่าอะไรนะ อืม
เขาบอกว่าเนี่ยเห็นภาพเฮียหนุ่มยืนแบบนี้แล้ว
นึกถึงคำพูดกับมดดำลอยมาเลยว่าแกนี่มันอำมหิต
นะอย่างนี้นะ ใช่ไหม

เขาก็ว่าเขาอาจจะบอกว่าที่บอกคนบอกคุณอมหิตเกินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ต้องไม่ชี้แจงแล้วนะพออันนี้อธิบายแล้วเข้าใจแล้วแหละ

พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งตัวต่อไปที่สพนคร
เสร็จปุ๊บเนี่ยวันนี้วันนี้ประมาณสักห้าโมงเย็น

แกประกันตัวไปแล้วด้วยวงเงินห้าหมื่น อ๋อ

หลบหลีกทางฝั่งของเจ้าทุกข์
อ่าแล้วก็ขึ้นรถคันหนึ่งที่มารอรับแล้วก็ออกไป
เห็นในระหว่างที่เมื่อวานนี้หลังจากที่มามารับตัวไปนะคะ
จับตัวไปจากรายการพี่เขามีการพูดกับสื่อตลอดเวลาว่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องมารู้มาดูอีกทีนึงเขาจะสู้ให้ถึงที่สุด

ใช่เขาบอกว่าเหมือนเขาโดนวางยา

เขาโดนวางยาจากแบบกลุ่มคนที่เหมือนแบบจะเหมือนกับจะจะใส่ร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มีเสียงเขาไหมคะ
พี่หนุ่มก็อยู่มันมีเบื้องหลังเบื้องลึกนะคะอยากให้ติดตามจนจบ ขอปฏิเสธค่ะทุกข้อกล่าวหานะคะไปสู้ในชั้นศาล ไม่เครียดค่ะ ไม่เครียดค่ะแต่ว่ามีเสียใจนิดนึงเรื่องของงานบุญอะไรอย่างเงี้ย เรื่องเรื่องกรอบเงินนะคะให้ยืนยัน ไปไปไปที่สนก่อนไปที่ ตอนนี้กังวลใจไหมเอ่ยกับข่าวที่ออกไปอะค่ะ อ๋อไม่ได้กังวลใจอะไรนะคะ

ขอให้นักข่าวไปขุดไปตามผู้เสียหายที่เขาอ้างว่ายี่สิบคนให้ด้วยค่ะ
แล้วก็มันมีมันมีประเด็นที่บอกว่ายี่สิบกว่าล้านนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วย
สู้ค่ะสู้ค่ะไม่หนักใจอะไรเลย

กับนคร แล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปออกรายการต่อไปค่ะ มีเตรียมประ กันตัวอะไรอย่างงี้ไหมคะ
นี่เตรียมประกันตัวไว้ไหมคะพี่ ค่ะเตรียม
เตรียมประกันตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
จะบอกอะไรถึงผู้เสียหายไหมครับ อ่า

น้องดาวพี่ถามหน่อย

ประกันตัว ไม่กลัวค่ะอุ้ย ไม่กลัวค่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้มีความผิดค่ะ อ่า
เรายังยืนยันว่าเราไม่ผิดใช่ไหมน้องดาว
เรายังยืนยันว่าเราไม่ผิดใช่ไหมน้องดาวครับ ยืนยันค่ะพี่

มีอะไรอยากจะพูดเยอะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ

กลัวค่ะเพราะว่าไม่เคยอ้างถึงท่านอยู่แล้วค่ะ

ถูกต้องค่ะคนที่อ้างก็ต้องรับผิดชอบค่ะ

บิ๊กป้อมก็ไม่เคยอ้างไม่เคยอ้างใครค่ะ

นางบอกว่าช่วยสื่อตอนแรกที่บอกว่าคนผู้เสียหายเนี่ย

สื่อช่วยไปตามมาให้หน่อยผู้เสียหายยี่สิบคนอยู่ที่ไหนคุณหนุ่ม

แต่นางตอบฉะฉานต้องยอมรับเวลาเขาตอบอะไรเขาตอบฉะฉานว่า
เหมือนเขาไม่ผิดนะทุกวันนี้คือเขาขอความเป็นธรรม

คือตราบใดที่ศาลยังไม่ได้มีการพิจารณา
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังก็ก็ยังมีสิทธิ
ที่เขาจะต่อสู้ต่อไปได้อยู่แล้ว เขาว่าอย่างนั้นเกือบเกือบไม่ใช่เป็นร้อยเขาว่าเป็นร้อย ผู้เสียหายเป็นร้อย
กับเกือบมันต่างกันนะ อืมค่ะค่ะค่ะค่ะฉันไม่เถียงกับเธอค่ะฉันกลัวกลัวตัวฉันเองฉันยัง
สิบ ยี่สิบแล้วเหรอ อุ้ยเป็นเป็นสิบ ยี่สิบแล้ว ไม่ถึง แต่สิบอะถึงไม่ถึง เป็นสิบแล้ว
เกินเกินสิบนานนานนานสิบกว่าปีแล้วนั่นยังละอ่อนน้อยมากจริงนะ
พี่หนุ่มยังอายุดูเด็กเด็ก สิบกว่าเกือบแองจี้เกินสิบห้า
สายลมที่พัดเป็นวงกลมนี้แคปเร็วเร็ว ว่า มาแล้ว ตั้งแต่ปีห้าศูนย์
เห็นไหมสิบสี่ปี สิบสี่เหรอ ปีนี้หกสิบกำลังจะเข้าหกห้าแล้ว
นี่จ่าจ่าดราม่านะก็ลงเนี่ยตอนดูไลฟ์ช่องสามพอเห็นฉากนี้
ตอนเห็นเฮียหนุ่มยืนกอดอกมองไปที่ภาพเจ้าหน้าที่กำลังแจ้งสิทธิ์
ให้แขกรับเชิญทราบเสียงมดดำลอยมาเลยกัญชัยเธอมันอำมหิต
ฉันอ่านข่าวของฉันดีกว่าฉันอ่านซอฟต์เดี๋ยวไปฝึกให้เสียงมันหายแหบ
หมอฝังเข็มเดี๋ยวกูให้ตอกต่อหม้อแล้วฝังเข็มไม่ได้ช่วยอีกหน่อยต่อหม้อแล้ว
เอาแต่จริงๆ ช่วยไม่ใช่ เหรอคะพี่บอกอะ จริงเหรอฝังเข็มไม่ช่วยเลยเหรอก็ช่วยมาเยอะแล้วไงแต่
เผื่ออ่านข่าวผิด คุณทำไมไม่ผ่าตัดอะ ผ่าตัดสิ
อุ้ยเหรอไม่ได้ใช่ไหม อ๋อไม่ ได้ไม่ได้ไปกัดอืม ตอน นี้เหรอ
คือประกอบกิจกรรมกามไม่ได้
อีบ้า บอกออกสื่ออีกเขาบอกเขาอุตส่าห์ป้องปะ โคกระโหลกไม่ได้ อีบ้า ทำไมมันเกี่ยวอะไรกับกับการผ่าตัดอะ ฮะก็ไม่รู้เขาบอกเมื่อกี้ บอกออกสื่อ

ป๋องกระพลเขาทำรายการของเขา

เออพอดีตอนนั้นน่ะเพื่อนกำลังโค

พี่บอกมันไปแล้วบอกป๋องพี่ป๋องต้องระวังนะ
ผมเคยเจอแล้วไงป้าพูดได้ไหม

โคกระโหลกไงมดดำไงบอกไม่อยากผ่า
เพราะว่าโคกระโหลกไม่ได้

แต่พี่มดไม่ได้ใช้คำนี้เมื่อกี้นี้
แฟนรายการเขาก็อุตส่าห์หาศัพท์ใหม่เพื่อให้ให้เลี่ยงกันแล้วนะ
ก็ยังไปถามเขาอยู่ว่าแปลว่าอะไร
เขาก็ไม่รู้จริงเขาคงพี่ป๋องดูน่าสงสัยจริงนะเมื่อกี้เขาสงสัย
คงไม่รู้ สงสัยสงสัยมันไม่รู้พี่ยังไม่รู้เลย
มันคือภาษาอะไรอะ ไม่มีใครรู้ ฉันก็ยังไม่รู้เลย มัน
ภาษากะเทย รู้ แล้วคุณรู้ไหม อ๋อคุณก็รู้ใช่ไหม
คำนี้โคกะโหลกเนี่ยนะเอารู้เหมือนกันแต่คุณไม่รู้ใช่ไหม มันก็มาจากคำว่าโขก เธอฉันก็ innocent ในบางเรื่องบ้างกัน โขกอ๋อโขก อ๋อโคกะโหลกคือโขก โขก
โขกอะรู้ แหมแหมพูดโขกใช่ไหมได้โขกคุณคุณต้องโขกด้วยนะคุณใช่ไหมคุณเนี่ยมันติดผมจะบอก
คุณเนี่ยมันติด จริงๆ
พี่แค่พี่พยักหน้านิดเดียวพี่ยังผิดเลยอะเห็นป่ะ

นี่นี่อย่างนี้เลย

มันอยู่ที่จิตใจของคนคิดเว้ย
ถ้าคุณว่าอ๋ออ๋อโขกเออโขกเข้าใจ
ใจมึงเก็บเอามาขีดผิดมนุษย์มนา

แล้วมันจะต้องไปตียังไงว่ามันจะต้องโขกออกมากลางรายการอย่างนี้ แล้วกูเห็นไหมทำเนี่ย ใช่
มันใช่เรื่องไหมที่มันจะต้องโขกกลางรายการ

โอเคพี่มดไปเปิดใจสาวปวชไหมคะ
หนุ่มอ่าน เปิดใจสาวผมชอบ

อ่านไปเลยก่อนทำรายการนี้ที่จริงต้อง
รู้ว่าปีนี้ฉันจะขอค่าประกันชีวิตคุณนิด
จริงขอตั้งหากเธอประกันฉันต้องสูงขึ้น

จากกรณีที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจฮะอยากดังเดี๋ยวจัดให้ อืม
เขาได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความจากหญิงสาวคนหนึ่ง

เนื่องจากเพื่อนถูกแฟนหนุ่มกักขัง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเนี่ยจนเจ็บหนักเลยล่ะ
หลังจากที่หนีออกมาแล้วก็ไปแจ้งความผ่านมาสองเดือนแล้ว

โอ้โหไม่ได้ผู้ชายแบบนี้

ล่าสุดน้องมายฮะผู้เสียหายที่ถูกแฟนหนุ่มทำร้าย

แฟนของเขาเนี่ยอายุยี่สิบสามปีได้เพียงเดือนเดียวนะฮะ
ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกนายบิวกักขังทำร้ายร่างกาย
เนื่องจากต้องการจะกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่

ไม่ยอมหาว่าตนเนี่ยจะหนีกลับไปแจ้งความตำรวจ
จึงลงมือทำร้ายทั้งทุบทั้งตี

เอาหัวโขกกับข้างฝาผนังเนี่ยนะฮะ

หน้าอกคุณจนเป็นแผลแบบ

จนกระทั่งกลางดึกดูสิ
กลางดึกของวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
ตนเนี่ยได้อาศัยจังหวัดที่นายบิวกับคุณย่าพักผ่อน
รีบหลบหนีออกมาฮะก่อนจะไปขอให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยเขาหน่อยช่วยเหลือหน่อย
จากนั้นก็โทรให้เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทคือน้องฟิลมาช่วยหน่อยมาเดินมาทางมาหาหน่อย
พาเขาไปแจ้งความหน่อยเถอะ โดยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกคมกริจคำบุตรครับผู้กำกับสพบังกรวยเนี่ย
ว่าผู้เสียหายเนี่ยมาแจ้งความไว้ตั้งแต่ยี่สิบสามตุลาคมว่าถูกแฟนทำร้าย
ทางพนักงานสอบสวนจึงสอบปากคำเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไร
ก่อนจะทราบว่าผู้เสียหายเนี่ยคบกันเมื่อเดือนกันยายนเองนะคือเดือนเดียวเอง
โดยก่อนเกิดเหตุสามวันเนี่ยก็มีปากมีเสียงมีการทำร้ายร่างกายตามคลิปนั่นแหละ
จึงส่งฝ่ายหญิงเนี่ยไปตรวจร่างกายเพื่อหาความมั่นใจแล้วก็แผลบาดเจ็บเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บขนาดไหนเบื้องต้นเนี่ยทางพนักงานสอบสวนได้เรียกฝ่ายชายทั้งพ่อแม่
มาพูดคุยกันยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจคดีไม่ได้เงียบตอนนี้เขาก็ต้องรอผลจากทีมแพทย์
ถ้าผลออกมาปุ๊บ ก็จะเรียกทางฝ่ายชายเนี่ยเข้ามารับทราบข้อเก่าหาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่าการกระทำ ทำร้ายร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นความผิดส่วนเรื่องการกักขัง
ผู้ชายเขายืนยันว่าเขาไม่เคยกักขังเขาไม่ได้กักขังเพราะฝ่ายหญิงเนี่ยเข้ามาหาผู้ชายเองที่ห้อง
เขาว่าอย่างนั้น เพิ่งคบกันได้เดือนเดียวถ้าฝ่ายหญิงจะแจ้งความเพิ่ม ในเรื่องกักขังหน่วงเหนียวเนี่ย
ทางเราก็ต้องไปสอบสวนเพิ่มเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับคดีกักขังนวงเหนียวอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดังมาจากออนไลน์เนี่ยแหละนะฮะ
อืมนะ เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะกรณีดราม่านะครับจับโป๊ะสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกจ้างที่มาสมัครงานแล้ว
อยู่ดีเนี่ยแกล้ง คือเหมือนกับคือตัวเธอเองเนี่ย คือมาสมัครทำร้านเบเกอรี่ เออแต่ว่าทำอะไรไม่เป็นเลย
ทำข้าวของเสียหายสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าของก็เลยเชิญออกพอเชิญออกเสร็จปุ๊บกลับไปมีไลน์เด้งเข้ามา
ปรากฏกดดูเป็นแฟนของทางฝั่งของของลูกจ้าง บอกว่าแฟนผมฆ่าตัวตายแล้ว โอ้โหนี่เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวลองไปดูเรื่องนี้หน่อย
เนี่ยนะฮะ คือลูกจ้างคนนี้คุณผู้ชมครับชื่อว่าพลอยนะฮะ คือพลอยเนี่ยก็คือมาสมัครนะเป็นลูกน้องของร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่งครับ
เป็นลูกมือช่วยทำงานนี่แหละฮะ คือจริงๆแล้วร้านนี้เนี่ยเขาต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการทำเบเกอรี่มาด้วย
จนกระทั่งน้องพลอยเนี่ยนะฮะเธอบอกอายุสิบแปดปีมาสมัครงานบอกว่าตัวเองเนี่ยเรียนจบการทำเบเกอรี่มาโดยตรง
อืม ไปโกหกเจ้าของร้านก็แบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอพลอยเข้าไปก็เล่าประวัติของตัวเองแต่ละครั้งเนี่ยนะ
ไม่เคยตรงกันเลย เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือเล่าในเนื้อหาไม่เคยซ้ำกันเลยนะฮะ อ้าว เปลี่ยนไปเรื่อย
แล้วที่สำคัญเนี่ยเวลาทำเบเกอรี่ปรากฏว่าก็ทำเบเกอรี่เนี่ยพังด้วยทำเอาแป้งให้ใช้นี่
วันหนึ่งเป็นกิโล แล้วเบเกอรี่ทำออกมาก็เละเทะตุ้มเป๊ะหมด
ปรากฏสุดท้ายแล้วเจ้าของก็ไม่ไหวนะ ก็เลยแบบต้องให้เธอเนี่ยออกจากร้านไป
เออให้ลาออกไปโดยคืนวันนั้นเลยพอให้ออกไปปรากฏว่าแฟนของพลอยเนี่ยไลน์มา
มาหาเจ้าของร้านแล้วบอกว่าพี่ครับ พลอยฆ่าตัวตายแล้ว
รู้ดังนั้นเธอก็ตกใจก็ถามกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมพลอยถึงฆ่าตัวตาย
ฝ่ายชายเขาก็ตอบกลับมาบอกว่า ไม่ทราบ พอน้องกลับมาน้องก็ฆ่าตัวตายเลย
เจ้าของร้านเขาก็ช็อกมากนะพยายามขอข้อมูลเพิ่มเติม
และแฟนน้องก็บอกว่าน้องพลอยเนี่ยเสียตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ตอนนี้เนี่ยครอบครัวเอาศพน้องไปไว้ที่วัดท่าม่วงที่กาญจนบุรีแล้ว
ทีนี้ปรากฏว่าทางฝั่งเจ้าของร้านเขารู้สึกผิดไงเพราะเขาเป็นคนให้น้องออกไป
พอน้องออกไปเนี่ยน้องเสียใจเลยฆ่าตัวตายไง
เธอเองเนี่ยก็ต้องแสดงแบบเจตนารมณ์ว่าเฮ้ยเธอแบบต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้
เธอก็เลยอาสาจะจัดงานนี้ให้นะครับ
แล้วก็ทำการสืบนะครับว่าที่ตั้งของวัดท่าม่วงเนี่ยอยู่ที่ไหนของกาญจนบุรี
แต่แล้วก็พบความจริงว่าหนึ่ง ไม่มีชื่อวัดดังกล่าวนะ
สองเมื่อโทรไปถามโรงพยาบาลศูนย์ปรากฏว่าไม่มีชื่อพนักงานคนนี้
ไอ้เบอร์ของแฟนหนุ่มเนี่ยที่มีการแบบพิมพ์คุยกัน
เป็นเบอร์ของแม่ ส่วน เฟซบุ๊ก พี่สาวกลับเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทของพลอยเท่านั้นเอง
ที่คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องเป็นราวต่างๆนานาที่มีการแชทคุยกันเนี่ยนะฮะ
คือหลังจากนั้นเจ้าของร้านบอกตาสว่างแล้ว ส่งข้อความไปหาแฟนหนุ่มของพลอยอีกครั้งหนึ่ง
คือคันนี้รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็แกล้งส่งไปบอกขอใบมรณบัตรหน่อยไหม
บอกว่าเดี๋ยวจะเบิกเงินหมื่นนึงไปช่วยงานศพแฟนหนุ่มของพลอยก็ส่งรูปงานศพมาให้
แต่เป็นงานศพของใครก็ไม่รู้อืมเอออะเมื่อกี้มันมีอยู่อะลองดู
งานศพอยู่ นี่พระนี่นี่ เนี่ยได้ครับพี่ มีงานศพจริง
ได้ครับพี่แล้วก็ส่งมาน้องมาถึงวัดท่าม่วงกาญจนบุรีแล้วนะครับพี่
เห็นไหมเนี่ยอ่า เนี่ยนะครับ คือ หลังจากนั้นนะฮะ
สาวเจ้าของร้านเนี่ยงัดไม้เด็ดครับด้วยการให้น้องอีกคนหนึ่งที่ร้าน
โทรศัพท์ไปหาพลอยทำทีว่าจะทวงเสื้อนะฮะ
ที่สั่งซื้อออนไลน์แล้วโป๊ะแตกซ้ำเพราะพลอยเป็นคนรับสายเอง
ไหนบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วก็นั่นไงตายแล้วไปรับสายได้ไง
ก็นี่ไง หลังจากนั้นเจ้าของร้านก็เลยแชทไปหาพลอยอีกครั้งหนึ่ง
ทำทีเป็นว่าขอใบบรณบัตรกับรูปหน้าโรงหน่อยเพราะเดี๋ยวจะทำเรื่องเบิกเงินให้
ตอนนี้กำลังนั่งเครื่องไปลงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะต่อรถไปที่กาญจนบุรี
แต่เสิร์ชหาชื่อวัดไม่เจอเจอแต่ชื่ออำเภอก่อนที่จะเฉลยว่า
ไอ้น้องพี่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วจ้ะฉันไม่ได้โง่
แค่รอดูว่าจะเล่นอะไรกันนั่นตามนั้นเลย เนี่ย เออนี่ไง ดูว่าจะเล่นอะไร
อืม แล้วก็เงียบไปเลย เออ ว่า จะไปยังไงต่อ เงียบไปเลยไม่อ่านข้อความแล้วก็ไม่ตอบเลยดูสิ
เนี่ยนะคนเรา ไปหลอกว่าตัวเองตาย เออ นั่นแหละแหมเอ้า บ้าเนาะ
คุณผู้ชมค่ะ อยากได้ของขวัญปีใหม่กันไหมคะนโยบายของรัฐบาลออกมา
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแบบว่าอยากจะมอบของขวัญปีใหม่ให้หนึ่ง
ในนั้นนะคะมีเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่ง
รัฐบาล ก็ภายใต้กระทรวงการคลังมีการทำค่ะโครงการ นี่เลย สลากแปดสิบบาท
เขาเรียกว่ามีการขยายจุดจำหน่ายแล้วก็ลดความรุนแรงของปัญหาสลากเกินราคาค่ะ
ซึ่งก็มีข้อกำหนดนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้จริงเขามีมาก่อนแล้ว
แต่เริ่มเนี่ยคือมีสองระยะด้วยกันระยะที่หนึ่งเนี่ยในเขตกรุงเทพมหานคร
แล้วก็นนทบุรีเพิ่มเติมเป็นอีกสามสิบสี่จุดนะคะ
จากบัญชีสำรองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยรวมกับของเดิมเป็น เจ็ดสิบสี่ จุดจำหน่ายนะคะ
โดยจะเริ่มสลากงวดแรกนะคะวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส่วนระยะที่สองอันนี้กระจายไปกว้างขึ้นค่ะก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายขยายทั่วประเทศนะคะ
ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ยจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้คือจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน จุดจำหน่าย
มีการเปิดรับสมัครนะคะพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไปจนถึงยี่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีนี้เนี่ยค่ะ
มันก็ต้องมีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกสำหรับผู้ที่ผ่านหลักเกณฑ์
แต่ไม่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยนะคะเขาจะถูกกำหนดให้เป็นผู้ขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายเอาไว้
ในโครงการสลากแปดสิบเนี่ยนะคะโดยมีระยะเวลาในการขึ้นบัญชีสำรองเนี่ยหนึ่งปี
จะถูกกำหนดให้เป็นผู้ขึ้นบัญชีสำรองเอาไว้ทีนี้เนี่ย
นับตั้งแต่วันที่มีการประกาศเนี่ยค่ะในส่วนกรณีที่ตัวแทนรายไหนเนี่ยนะคะ
มีการสละสิทธิ์ไปหรือว่าไม่ได้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ต่างเนี่ยปุ๊บ
เขาจะเอาคนที่อยู่ในบัญชีสำรองขึ้นมาแทน
ก็คือจะทำให้มันมีครบ หนึ่งพัน จุดเนี่ยค่ะไม่ให้แบบว่าน้อยกว่านี้หรือว่ามากไปกว่านี้นะคะ
ดังนั้นตอนนี้หลายคนถ้าอยากจะรู้ว่าเอาล่ะฉันจะมีคุณสมบัตินั้นไหม
หรือว่าอยากจะสมัครเข้าไปเนี่ยนะคะก็เข้าไปได้
แล้วก็อันนี้สามารถที่จะค้นหาจุดจำหน่ายได้ทั้งหมดนะคะพันจุดเนี้ย
สลากแปดสิบบาทนี่จะเริ่มพร้อมกันทั่วประเทศเลยเนี่ยก็คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แต่นำร่องกรุงเทพกับนนทบุรีเริ่มก่อน สิบเจ็ด มกราคม ช่วยได้ไหม
ก็มันก็ยังกระจายไม่เยอะขนาดนั้น

เขาบอกว่าระหว่างคุณหนุ่มพาร์ทตอนบ่ายกับพาร์ทหกโมงเนี่ย

คุณแม่ตอบสิบ่ายกับหกโมงเนี่ย

ก็นี่เขาเขียนอะอ่านไม่ตามองไม่เห็น

ตัวจริงของพี่คือตอนไหนกันแน่ เขาเป็นคนเกาหลี
คุณแม่ว่าตอนบ่ายหรือหกโมงอันไหนตัวจริง
อยากรู้ตอนเที่ยงกับตอนหกโมงตัวไหนมันตัวจริง

ผมจริงแล้วตอนเที่ยงครับ

เมื่อก่อนเนี่ยฉันอยู่กับเธอได้ไงเนอะตั้งแต่ห้าโมง
จริงผมเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาครับ
เป็นประธานบริษัทอย่างนี้เหรอ
ปลอมตัวมาอะไรอย่างเงี้ย นะ

คนเรามันก็ใช่ไหมมันจะไป ซีเรียสอะไรมากมายเนอะ

ก็ดึงเนี่ยถ้ากลัวมากคุณก็ดึงเชือก

เดี๋ยว แหมที่โปกโหลกไม่กลัวแล้วคุณแม่กลัว

ก็คือโขลกแต่ก็แบ่งเป็นวักไว้แค่นั้นเอง
คือมันก็ต้องเอาคำอื่นมาใส่ไง
เพราะว่ามันมันโจ่งแจ้งอาณาจารย์พูดไม่ได้
จากไหน ก็ก็ก็ ก็กระโหลกไงพี่ โขกโขกกระโหลกออกเข้าใจแล้ว ถูกไหมคะ ก็คือกระโหลกมันขยับอะ คุณมดดำนี่นะ

เออสะดุ้งเพื่อนบ้านแอบเข้ามาในบ้านทำกับข้าวเปิดแอร์
ประหนึ่งบ้านของตัวเองเลยจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ดีนี่ออร์แกนิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออยล์หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ อ้าว
ไปดูเรื่องราวของเจ้าของบ้านคนหนึ่งนะฮะ
เขาเนี่ยก็ออกไปข้างนอกนะครับปรากฏว่าหลังจากนั้น
กลับเข้ามาที่บ้านเปิดประตูเข้าไปเอ๊ะ
ทำไมเหมือนกับมีใครเนี่ยมาทำอาหารอยู่ข้างล่าง
พวกซอสเซิร์ชเกาหลีเนี่ยธรรมดาเขาไม่เคยฉีกแกะนี่ก็ฉีกแกะมาทำอาหารกินมานู่นนี่นั่น
งงเอ๊ะหรือว่าลูกเขากลับมาก็โทรศัพท์ไปหาลูก
ลองแม่ลองขึ้นไปดูบนห้องสิมีใครอะไรมันแปลกๆนะ
พอเดินเข้าไปเปิดประตูเจอนี่แหละฮะเป็นผู้หญิงคนนี้
นอนอยู่บนเตียงนอนนะครับที่สำคัญก็คือไปเอาเครื่องสำอางเขาเนี่ย
มาแต่งหน้าด้วยแต่งหน้าทาปากเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
แล้วไปนอนนอนเสร็จร้อนไงเปิดแอร์ต่อด้วย
เขาก็เลยถามแบบนี้ลองฟังดู
เนี่ยฮะ เดินลงมาแบบนี้เอาเสียงมาไหมเสียง
เสียงเอ้ยเสียงอะเสียงน้ำเอ้ยน้ำ มาได้ยังไงอะ

ไปค่ะไปบ้านอยู่ตรงนี้เนาะใช่ไหมข้างข้างบ้านพี่โลมใช่ไหมคะ
บ้านไม่มีคนอยู่เข้ามาตรงไหนเนี่ย
นางเข้ามา ได้ยังไง ไปค่ะลุกเลยไปลุกเลยค่ะ เนี่ยนะครับก็คือสรุปแล้วนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่บริเวณ แถว บ้าน ข้าง เอา ตังค์มาจาก ไหนอะ
นี่แหละครับเธอเองก็ตามไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะฮะ
มีการไปพูดคุยกับทางครอบครัวของผู้หญิงคนนี้คุณพ่อผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า
นี่นี่อาหารที่ไปทำในบ้านเธอเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ
คือไปทำเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยอะแล้วก็ทางฝั่งเจ้าของบ้านคนนี้
เขาก็โดนไปคุยกับทางพ่อของผู้หญิงเมื่อกี้นี้ พ่อผู้หญิงเขาขอโทษด้วยว่า
ลูกเขามีอาการทางทางทางจิตจริงๆ เออหลังจากนั้นปรากฏว่ามันไม่ใช่แค่นั้นไงฮะ อืม
ตำรวจเองเนี่ย เขาก็มาล็อกตัวเลยเพราะว่าทางฝั่งเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาไปแจ้งความว่ามันไม่รู้มีอะไรติดตัวไปด้วยหรือเปล่า
อืมตำรวจก็เลยเอาตัวไปที่ทางสอนอ

ในส่วนคดีนี้ไปนะครับในส่วนความผิดฐานอื่นก็ อยู่ระหว่าง รอถ้าผู้เสียหายให้มาให้ปากคำ
เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อืม
มันมีการลื้อค้นในบ้านนะคะ ก็เลยเข้ามาดูว่า ใครมาทำอะไรก็โทรถามน้องโทรถามลูกก็ไม่มีใครมาทำ ครับ
ที่แปลกใจก็คือเขาเอาแกะเอาซอสซอสเกาหลีค่ะมาแกะกินคือมันยังไม่ได้แกะแล้วมันเป็นกระจุยกระจายค่ะ
ครับ อืม ใช่ค่ะ แล้ว ไปหมดเลยค่ะ แล้วเห็นเห็นบอกว่าไปนอนชั้นบนในห้องแอร์คือ
ก็ขึ้นไปแล้วก็เปิดแอร์นอนนะคะ ในห้อง อ๋อเปิดแอร์นอนในในห้องด้วย
ใช่ค่ะถ้าถ้าเห็นถ้าคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าประมาณแปดโมงเขาไปนั่งบนหลังคา
เนี่ยนะครับคือหญิงคนนี้ก่อนที่จะเข้ามาในบ้านหลังนี้นั่งอยู่บนหลังคา
อยู่บนหลังคานะ แล้วปรากฏว่ามีคนเขาเห็นเขาก็ไปตามกันมาบอกว่าเอ๊ะ
หญิงมันนั่งอยู่บนหลังคาได้ไงพอกลับมาอีกทีปรากฏผู้หญิงเนี่ยหายไปแล้ว
ก็เลยคิดว่าอ๋อคงกลับไปบ้านไหนแล้วไม่รู้ที่ไหนได้เข้าไปในบ้านหลังนี้แหละ
นั่งบนหลังคาเนี่ย โอ้แต่เขาต้องตกใจอยู่ดีดีมีคนเข้าบ้านมาได้ยังไง
โดยที่ เขา บ้านเขาปิด ประตูไม่มี ใครอยู่อะอ๋อ นั่นไง เป็นคุณคุณเข้าบ้านไป แล้วไม่รู้ใครมานอน

ไม่ก็บอกคุณก็คงไม่รู้สึกหรอกเพราะว่า คุณ ชิน

โอ้ยกเขาไว้หมดเลยไม่เห็นไม่รู้ตัว

ก็นี่ไงเจ้าของบ้านหายเนี่ยมีแต่กลิ่นเหม็นเน่า

คือวันนี้เหตุเกิดที่สอนอราชบุรณะครับ
ก็มีคนไปแจ้งความว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าอะ

พ่อแม่หรือญาติพี่น้องไม่ได้มีบ้านอยู่แถวนั้นนึกออกไหม
คือกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยโชยออกมาจากบ้านเลขที่ห้าสิบสอง
ซอยสุขสวรรค์ยี่สิบหกเขตราชบุรณะเนี่ยกรุงเทพเรานี่แหละ
จึงรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
เจ้าหน้าที่พร้อมอาสาสมัครมาถึงที่จุดเกิดเหตุ
ก็พบว่าบริเวณหน้าประตูบ้านหลังดังกล่าว
เฮ้ย มันมีกลิ่นเหม็นเน่ามาก
คือแบบกลิ่นแบบแรงอะ
ก็พยายามไปตรวจสอบบริเวณหน้าประตู
รั้วพบว่าประตูเหล็กด้านหน้าเนี่ยถูกล็อกอยู่
เจ้าหน้าที่จึงมอบหมายให้อาสาสมัครตัดเหล็กออก

อยู่ดีทุกคนได้กลิ่นตำรวจได้กลิ่นอาสาสมัครได้กลิ่นหมด
เหม็นรุนแรงสักพัก

เหมือนแค่ลมพัดมาผ่านจมูกแล้วก็หายไปอะ
แต่เพื่อความสบายใจอ้าวมันหายไป
เราเข้าไปตรวจกันดีกว่าเพราะว่าน่าจะมีศพอยู่หรืออะไรอยู่หรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็จึงนำทีมอาสาสมัครเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านเพื่อตรวจสอบครับ
โดยสภาพบ้านทุกอย่างแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ

ส่วนศพที่ชาวบ้านเขาน่าจะมีศพแหละ

มันจะต้องมีศพเพราะกลิ่นเนี่ยแรงขนาดนี้มันจะต้องมีศพ
ปรากฏว่าไม่มีไม่พบ
แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านรวมทั้งกู้ภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
งงไปตามตามกันหรือสงสัยตามตามกัน
คือคือกำลังจะถึงหนุ่มนะ

ใช่ฉันต้องแบ่งให้ฉันหายใจเธอจะเอามาหิดอย่างอื่น

คือกลิ่นอะกลิ่นมันหายไปไง

ชาวบ้านไปแจ้งความว่าไม่ไหวแล้ว

แล้วก็ไม่มีใครเนี่ยให้คำตอบได้

เขานี่ไงเขาถึงงงถึงเป็นข่าวไงคะกัญชัยนางสิริรัตน์ครับซึ่ง
เป็นเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยเขาบอกว่าตนเนี่ยเห็นครั้งสุดท้าย
มีลูกสาวเนี่ยมารับออกไป แล้วก็เข้ามาส่งนะแกเนี่ยเดินเข้าบ้าน แล้วก็
ไม่เห็นแกอีกเลยว่ะ ไม่เห็นแกอีกเลยจนมาวันนี้ถึงได้
กลิ่นเหม็นเน่าเขาเลยสงสัยว่าเฮ้ยหรือจะเป็นศพไงแต่ปรากฏ
วันนี้ตำรวจเอ่ยเจ้าหน้าที่เอ่ยอาสาสมัครเข้าไปรื้อเท่าไหร่ไม่เจอ แล้วกลิ่นก็หาย
แล้วไม่ได้แกคนเดียวนะข้างบ้านคนเดินผ่านไปผ่าน
ก็ได้กลิ่น ตะโกนทุกคนพยายามตะโกนอยู่ไหมอยู่ไหมก็ไม่มี
เสียงตอบรับกลับมาจนตำรวจไปถึงอะตำรวจก็ยังได้กลิ่น
อาสาสมัครก็ยังได้กลิ่นถึงขนาดบอกเฮ้ยตัดเหล็กออกตัดเหล็กออก
เพื่อที่จะเข้าไปในบ้าน แล้วก็ที่เขาบอกว่าน่าสงสัยเพราะว่า
เจ้าของบ้านอะมีอายุแล้วก็กลัวว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะ
เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านหรือเปล่าจึงตัด
สินใจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบนี่ไง รู้สึกไหม เบรกบ้างเถอะมัน
ก็แหบทุกวันนั่นแหละ เสียงก็เหมือนกับเป็นหวัดขึ้นจมูก
นะ วันนี้คุณเป็นไรคุณตรวจยัง วันนี้ ตรวจทุกวันค่ะ
ตรวจเปล่า ตรวจที่ไหน ตรวจเป็น ตรวจแล้วค่ะตรวจที่บ้านค่ะ
เปล่าหนุ่มนางเอกดังแล้วลืมตัวเธอโอเค
ค่ะพักกันก่อนนะคะตรวจป่ะเนี่ยหนุ่มไปตายฮะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปา
โรเซ่ เชิญครับ ครับผมครับ ขอบคุณค่ะ มีเรื่องใหม่มาให้ชาวเน็ตทำกัน
บ้านกันอีกแล้ว หลังจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้เปิด ว่ากันไป
ประเด็นของนางเอกหน้าใหม่ โดยระบุว่านางเอกหน้าใหม่ดัง
แล้วลืมตัวลืมแม้กระทั่งตัวเองโตมาจากไหนลืมแม้กระทั่ง
พ่อแม่ที่ให้กำเนิดเขาว่าอย่างงั้น เรื่องงานในเมื่อเล่น
ละครดีแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ปังคือรู้จัก
บุญคุณกระตันยูต่อพ่อต่อแม่ไม่ใช่อัปเกรดให้ตัวเองดูรวยแล้ว
ทิ้งพ่อแม่ให้อดอดอยากอยากด้วยรักแฮชแท็กอีพิมเมีย
ลุงพล งานนี้ก็มีคน งานนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถาม
ว่าเป็นจำนวนมากว่าหน้าใหม่นี่หมายถึงว่าเข้าวงการ
ใหม่หรือไปอัพหน้ามาใหม่เขาก็ว่าอย่างนั้นอะไรยังไง
จะได้เดาถูก ทำไมต้องไปพิมพ์เมียลุงพลด้วย เนาะ โถดู
สิคนก็แบบว่าคอมเมนต์แต่ก็มันก็กว้างไปอะใครจะ
ไปรู้ อืมดูคนคอมเมนต์ก็เขียนถามมาเพราะว่านึกไม่ออกหน้า
ใหม่ในที่นี่หมายถึงอะไร น่าจะเป็นนี่แหละเพิ่งมาใหม่
ถ้าไม่งั้นเราคงไม่ใช้คำนี้หรอก หน้าใหม่คืออัพหน้า
ขึ้นมาใหม่หรือเพิ่งเข้าวงการมาใหม่ อืม การมาใหม่ นะ
ไงเพราะว่าเพราะนางเอกหน้าใหม่ต้องไม่คือต้องดัง
ไปแล้วถูกไหมคะที่เขาบอกดังแล้วเพิ่งดังแล้วลืมตัว
แต่ว่าเข้าวงการมาใหม่ใหม่ก็ต้องไปอ่าน
คอมเมนต์ส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็จะแบบโอ้โหหากัน
ต่างนานานะอีกเรื่องหนึ่งค่ะแจ้งความคืบหน้าเรื่อง
ของกระเป๋าของคุณคิมเบอร์รี่ที่หายไปนะคะพนักงาน
สอบสวนเขามีการเชิญแม่บ้านมาสอบสวนค่ะปรากฏว่า
ดูแล้วก็ไม่มีพิรุธอะไรแต่ในส่วนนี้เนี่ยค่ะต้อง
บอกว่าผู้เสียหายเขายังปักใจว่าไม่มีใครเข้าออก
ห้องพักได้นะคะนอกจากแม่บ้านดังนั้นเนี่ยทางพนักงาน
จึงประสานกองพิสูจน์หลักฐานต้องนำตัวแม่บ้าน
เข้าเครื่องจับเท็จรอเพียงการตอบกลับมาว่าจะนำ
ตัวไปวันไหนนะคะเอาเข้าเครื่องจับเท็จเลยเดี๋ยวต้องรอดู
ว่าจะเป็นยังไง ต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปใช่ไหม
ผมกำลังดูวันนี้ที่เขาเป็นสจโอห้วยขวางอะแล้ว
เขาเมียเขาเอาจิ้งจกมาแกล้งอะ อะไรนะ จิ้งจก เนี่ย
ตลกมากเลย เนี่ย

เมียกันจริงๆเลยดู ได้ละ โอ้ย งุย
นี่พอเห็นคลิปนี้นึกถึงน้องเดมี่ เดมี่ลูกลิ
ยายไม่กลัวเลยแล้วเอาเดินเดินไปแกล้งคุณยาย

คุณยายก็แบบอย่างนี้เหมือนกัน

ไม่รู้ใครจับให้แบบหยิบใส่มือแล้วน้องเขาก็เดิน
ถือถือจิ้งจกก็อยู่บนมือเขาเนี่ยแล้วก็ไปเอาไปแกล้งบนเตียงใหญ่ๆเนี่ย ไม่กลัวเลยมาอยู่

แต่แต่ตอนนี้กลัวจิ้งจกแล้ว อ่าเออใช่วันนั้นที่เขาบอก

ยังไม่ค่อยได้เห็นบ่อยอืมกิ้งก่า
เงี้ยไม่ค่อยกลัว อะ เดี๋ยวพักก่อนนะฮะ อืมนั่นแหละ

กรี๊ดกระโดดกรี๊ด เออสรุปแล้วสบคเขาบอกว่าจัดปีใหม่ได้แต่ของกรุง

ค่อยพิจารณาว่าจะจัดยังไงปลอดภัยยังไง
มาตรการความปลอดภัยจะขนาดไหนนะฮะ
เนาะก็เขาว่าอย่างนั้นปีใหม่
พรุ่งนี้คริสต์มัสแล้วใช่ไหม อ้าวไปกันก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ก่อน ใช่ค่ะ
ครบทรงชาติสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ค่ะ สด ให้เยอะ